ชุดรวบรวมชุดเด็ดมาให้เรียกได้ว่าแบบ

อยากเป็นคุณแม่ชมได้ใส่อะไรสวยอยู่ตลอดหรอ
คือใส่แล้วจะสวยเหมือนเขาไหมนั่นอีกประเด็นหนึ่ง วันนี้วันที่สองแล้วนะคะ
คุณผู้ชมของทริปฟอนโรของชมพู่อรยากับแฟชั่นโชว์แบรนด์โปรด
แล้วก็มาเพิ่มลูกเล่นด้วยการแมทกับรองเท้าส้นสูงแต่งเฟอร์มาด้วย
ที่มารอเหล่าเซลปคนดังบริเวณด้านหน้าที่จัดแสดงแฟชั่นโชว์อีกเช่นเคยนะคะ
นี่เขาเรียกอะไรนะช็อตสำคัญสำคัญเวลาดาราเซเลปนะคะต้องมีคือการลงจากรถหรู
นี่สาวชมพู่ก็ สวยงามทุกอิริยาบถ ใช่อะส่วนอีกหนึ่งลุคค่ะคุณผู้ชม คือแบบว่าประทับใจเมื่อแรกเห็นไงคุณ
ในกรุงปาริสของสาวชมพู่ก็ได้ไปอัปเดตเทรนด์แฟชั่นชั้นนำจากจิวองชี่นะคะ
แบรนด์แอมบัสเดอร์คนสวยของ L'Officiel Thailand ก็เลือกมาในชุดเสื้อสีขาว
แต่งฉลุลายลูกไม้ด้านในคลุมทับมาด้วยแจ็คเก็ตสุดเท่สีดำค่ะ
มากับกระโปรงสีดำแต่งระบายทั้งชุดจากยูวังชี่เช่นเคย
โดดเด่นด้วยต่างหูคู่ใหญ่มากนะคะก็ทำให้ลุคนี้สวยเทพแบบลงตัวเป๊ะๆเลยทีเดียวค่ะ